ใครก็ว่าเกิดเป็นดาราแล้วชีวิตมันจะสบาย

เพราะว่ามันจะมีแอบมีกลิ่นนิดนึง

ให้สวยแซ่บพอละกันนะคุณผู้ชมค่ะ

Keep character แบบ look เท่หล่อหรือเปล่า

ชุดจีนออกอีเวนต์ชุดมังกรต้อนรับตุดจีน

อันนี้เป็นลุคเท่ของเขานะจ๊ะ นี่ไงนี่ไงเชิดสิงโตก็มา

หรือจะเป็นชุดหล่อเท่อย่างกับเจ้าชาย

ตอนต้อนรับกระแสละครไงทองเอกฟีเวอร์

ไหมพรมตัวใหญ่ เราก็ไป

หน้าหนาวประมาณสามสิบแปดองศาประเทศไทย

มาออกงานอีเวนต์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพค่ะ
จากมาริโอจะทำกิจกรรมบนเวทีแบบเพียบแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ดูเอาสิคะคุณผู้ชมตอนท้ายมาริโอเนี่ยยังคว้าไมค์ร้องโชว์บนเวทีด้วย
เจอแบบนี้แจ๊กกะรีนเลยต้องคว้ามาริโอมาถามหน่อยว่า
เธอเธอร้อนหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกเหงื่อเหงื่อน้องแบบเยอะมาก เออนะคะ ถามว่าโอ้ผ่านมาทุกชุดเลยทุกสไตล์แบบ
นี้หนุ่มโอ้เนี่ยมีชุดไหนที่อยากใส่ออกงานหรือเปล่าจ๊ะไปฟังเสียงโอ้
ก็มีเด็กๆใส่ปีกอะไรเงี้ยฮะครับผมโดดออกมาจากตึก
จริงเหรอ คือในใจแบบว่าอยากแต่งชุดอะไรแปลกๆไหมคะแบบถ้าสมมติแบบเลือกได้อะไรเงี้ย ครับ โอ้โห

ไทยก็ส่วนใหญ่ก็ใช่ครับส่วนใหญ่ก็ใส่หมดแหละ

ตอนนี้เปียกไปหมดเลย ครับ ขอบคุณมากครับค่ะ แต่ว่ายังหล่ออยู่นะคะ อะไรอะ เขาให้ไปสัมภาษณ์ดาราไม่ใช่ไปแอลเขา เออค่ะ ใดๆก็คือน้องยังหล่ออยู่ ไม่ แต่ว่าเวลาไปเจอดารา คำคำถามแรกของพี่แจ๊กกะลีน จะเป็นคำถามยอดฮิตค่ะ ว่า
แซวหล่อจังเลยค่ะสวยจังเลยแต่เขาหล่อจริงหล่อสวยทุกคน มาริโอเคยแบบว่าเปลี่ยนมาทุกลุคเคยแต่งหญิงหรือยังถ้าอยากแต่งหญิง
ปรึกษาแจ๊กกะลีนได้ ฉันว่าต้องปรึกษาใครรู้ไหมเน็กชาลี น่าจะเข้ากันอยู่นะคุณผู้ชมนะ